มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่รู้ว่าจะต้องเหม็นทุเรียนหรือว่าเหม็นหน้าอะไรใครอีกหรือเปล่านะคะ
สำหรับคู่รักที่แบบฝ่ากระแสวงล้อมนะคะ
ของคุณสงกรานแล้วก็คุณแมทนั่นเองนะคะ

เหมือนเป็นการออกสื่อคู่กันอย่างเป็นทางการแล้วสินะ
ไปเจอแมทมาร่วมงานเดินแฟชั่นโชว์

ว่าจริงก็ไปร่วมงานตามปกติค่ะ
ไม่ได้ว่าจะกะไปเปิดตัวออกงานคู่อะไรแบบนั้นนะคะ
แล้วก็บอกทุกคนว่ากรุณาค่ะคุณพี่ค่ะ
ช่วยอย่าโฟกัสว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ส่วนเรื่องกระแสโจมตีที่ตอนนี้บอกเลยว่า
พอจะหายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะพี่แจ๊

แมทเองก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า

แล้วก็หลังจากปิดกล้องละครเนี่ยก็ทุ่มเวลาให้กับธุรกิจนะครับ
แน่นอนแหละว่ามีหนุ่มสงกรานคอยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้วยค่ะ

จริงไม่ได้ออกงานคู่ค่ะคือ
คือพี่เขาทำกาแฟแล้วก็เขาชวนไปดูงาน

แต่ก็ตั้งใจไปแบบธรรมดาอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าก็คือไปดูงานสนุกเพราะว่าเป็นธุรกิจที่พี่เขาทำแล้วเขาก็ชวนไปดูเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะคะ
อย่างที่บอกคือก็ทำตัวปกติให้มากที่สุดค่ะ
อย่าไปพูดเปิดประเด็นอย่างนั้นเลยค่ะเดี๋ยวมันจะไม่จบไปซะเปล่าค่ะ
ก็ปกติค่ะคืออย่างที่บอกว่า แมทก็พยายามทำตัวให้ปกติที่สุดค่ะ

ใช่ค่ะใช่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพยายามอยู่เงียบค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดอะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็จะกลัวจะไม่ถูกใจหลายท่าน
มาลุคใหม่จริงด้วยพี่แจ๊คถามพี่แจ๊คดีกว่า
ในฐานะที่เป็นสื่อบันเทิงรายใหญ่ที่อยู่มานานนานนะคะ
เจอแมทลุคนี้ให้กี่คะแนนดีตอบคำถามแบบน่ารักเบาอะไร
เพราะมันเต็มสิบไงจะมาเต็มร้อยได้ไงล่ะ